ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่สมุทรสาครหน่อยไม่น่าเชื่อนะฮะ
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไล่ทำร้ายกันแต่คนที่เคราะห์ร้ายจริงจริงคือเด็กผู้หญิงสองคนนะครับ
โดยเฉพาะน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อน้องใหม่ อายุสิบสี่ปีที่นั่งอยู่นี่
เนี่ยนี่คือโดนฟันนี่ข้อมือนี่ขาดไปเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มยี่สิบมีนาคมนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นร้านสะดวกซื้อแถวสาขาเรียบคลองบางน้ำจืด
ในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร นี่นะฮะ
คือก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มน้องเนี่ยเขาอยู่กันห้าคน
ผู้ชายสามผู้หญิงสองนั่งอยู่แถวหน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมาที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ขี่รถมากัน แล้วถามประมาณว่าเล่นเปล่า
เพื่อนบอกว่าเขาก็บอกกลับไปกันว่าไม่เล่น
ไอ้พวกเนี้ย มันก็ขี่รถออกไปสักพักนึงวนกลับมานี่ฮะ
แล้วมาไล่ฟันเลยครับคือตั้งใจจะมาไล่ฟันผู้ชายหรือยังไงไม่รู้
แต่ว่าคนที่โดนสองคนคือผู้หญิงในกลุ่มนะฮะ
คนหนึ่งชื่อน้องน้ำถูกฟันเข้าที่นิ้วก้อยกับที่ศีรษะ
อีกคนนึงคือน้องใหม่นี่หนักเลยนะฮะ
เพราะว่าถูกฟันเข้าข้อมือนี่ขาดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
โดนฟันที่ นิ้วก้อยแล้วก็หัวแล้วก็ ผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายโดนฟันนิ้วก้อยกับหัว
แล้วผู้หญิงก็โดนฟันข้อมือกับหัว
เขาเดินมากำมือแล้วเขาก็บอกมือหายไปไหนครับพี่ เดินกำมือ

ผมก็รีบเอาเสื้อที่ผมถอดเอาไปซับ
เราช่วยหาหามือเพื่อนหน่อย

รีบไปส่งโรงพยาบาล อยู่ตรงเนี้ย แล้วมือไปเจอตรงไหน

นี่ฮะกลุ่มน้องเขาบอกไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องด้วย

แค่นี้วนกลับมาไล่ฟันเลยนะฮะ
พ่อของน้องเนี่ยบอกว่าตอนนี้น้องเนี่ยนะฮะถูกฟันมือขาดเนี่ย
โชคดีนำตัวส่งโรงพยาบาลหมอผ่าตัดสิบห้าชั่วโมงกว่า
ต่อมือให้เข้ากับเส้นประสาทแล้ว
แต่แพทย์ยังไม่ยืนยันว่าจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณพ่อคุณแม่น้องหน่อยนะครับ

แล้วรู้ว่ามีผู้หญิงมาด้วยคุณกล้าฟันขนาดผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงกลาง
ทำไมคุณยังกล้าฟันเขาเห็นผู้หญิงอยู่
จิตใจเขาทำด้วยอะไรแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเขาโดนแบบนี้
เขาจะยอมไหมถูกตัดแขนขาดตัวเขาเองที่เป็นคนฟัน
ถ้าเกิดว่าเราไปตัดแขนเขาแบบนี้เขาจะรู้สึกเจ็บปวดกับผู้หญิง
อายุสิบสี่แล้วต้องใช้มือทำมาหากินอีกกว่าจะถึงอายุตั้งเท่าไหร่
เขาต้องใช้ชีวิตถ้าเป็นมันเท่ากับว่าเป็นปมด้อย
ของน้องเขาตลอดชีวิตเลยคือจับใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่
ไม่มีใครที่ต้องการจะเห็นลูกมือขาดแขนขาดอะไรพวกนี้
มันรับไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ ไม่ค่ะเพราะว่าเรามีลูกผู้หญิง
เราไม่คิดว่าลูกผู้หญิงเราต้องมาเจออะไรที่มันเลวร้ายอะไรขนาดนี้
การที่เราต้องมาเสียแขนกับลูกมันไม่คุ้ม
มันไม่คุ้มกันจริงจริงกับสิ่งที่เราได้รับจิตใจพ่อแม่
มันมันช็อกช็อกมากแล้วก็ลูกเรากว่าจะรักษาตัวอีกนานแค่ไหนกว่ามันจะหาย

ค่ะ ไม่ค่ะ คุณแม่ก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกัน อ่า
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะฮะ
สมุทรสาครเจ้าของคดีนะครับหัวโจกกลุ่มก่อเหตุ
ชื่อนายสมนึกศรีมจันทร์อายุยี่สิบปี
ตอนนี้แจ้งข้อหาเอาไว้แล้วนะฮะขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
กำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ อ่าซึ่งตอนนี้เนี่ย
น้องอาการก็ยังแบบโอ้โหไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าสำหรับมือนะฮะ
ตำรวจบอกว่าคาดว่าไอ้กลุ่มพวกนี้เนี่ยจะทำร้ายเพื่อนผู้ชายของน้อง
แต่ช่วงที่มาเนี่ยเขาก็แยกย้ายกันวิ่งหนีก็เหลือผู้หญิงสองคนมันยังฟันเนี่ยฮะ